ล่าสุดนั้นเปิดตัวนักเตะใหม่ทีเดียวหกรายรวดเลยทีเดียวครับ

กองกลางทีมชาติเกาหลีใต้ชุดฟุตบอลโลก สองพันสิบหก วัย สามสิบสอง ปี
ทีมล่าสุดเพื่อเป็นตัวแทนของธนบูลเกษารัฐที่ย้ายออกไปเชียงรายยูไนเต็ดครับ
ส่วนอีก ห้า คนนั้นประกอบไปด้วยมงคลทศกรัยปีกทีมชาติไทยจากเชียงรายยูไนเต็ด
เทโรศาสนะและรัชพล นาวันโนจากชัยนาทฮอนบิลครับ
ขณะที่นายพงศักดิ์ผลอนันต์ประธานสโมสรเมืองทองกล่าวว่า
ยังมีแผนที่จะคว้าตัวผู้เล่นเข้ามาเพิ่มเติมอีกนะครับก่อนที่จะเปิดฤดูกาล
อีกอย่างน้อยก็สองตำแหน่งนะครับทั้งผู้เล่นไทยและต่างชาติ
ส่วนกรณีที่เมืองทองนั้นมีข่าวกับเกริกฤทธวีการนักเตะทีมชาติไทยของชนบุรี เอฟ ซี
เรื่องนี้ครับมีการชี้แจงว่าสโมสรนั้นยังไม่ได้ติดต่อไป
แต่อนาคตนั้นก็ไม่แน่เพราะว่าเมืองทองนั้นต้องการนักเตะชั้นนำเข้ามาสู่ทีมในฤดูกาลนี้ครับ กล้องเนี่ยจริงๆเนี่ยผมก็เห็น ข่าวนะฮะแต่ว่า ในส่วนของระดับ
เนื่องจากปล่อยออกไปถึง สิบสอง คนนะครับก็นำมาโดยธนบุญเกษารัตน์
ซึ่งเป็นตัวหลักของทีมฤดูการที่แล้วนะครับ
จากนี้ก็มีสมาโฮโรยายาที่ยกเลิกสัญญา
รวมถึงดาวรุ่งอีกหลายคนที่ปล่อยให้ยืมตัวออกไป
นอกจากนั้นก็ยังมีดัสกรทองเหลาอาทิตย์ดาวสว่าง
ไปดูโปรแกรมในช่วงต้นฤดูการของทีมเมืองทองกันหน่อยนะครับ
หรือว่าฟุตบอลถ้วยกอชื่อเดิมนะครับจะพบกับสุโขทัยครับ
จากนั้นในวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ไทยลีกจะเปิดฤดูกาลนะครับ
ซึ่งก็ต้องรอว่าจะแข่งกับใครก่อนนะครับ
สำหรับในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์โปรแกรมของเมืองทอง
ส่วนวันที่ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ครับ
ซึ่งก็มีโอกาสที่จะเจอของแข็งอย่างเซี่ยงไฮเซินหัวนะครับ
ซึ่งเป็นรองแชมป์ไทยลีกฤดูการก่อนครับ
เปิดตัวปกเกล้าอนันต์กองกลางทีมชาติไทยที่ย้ายมาจากชนบุรี เอฟ ซี
ด้วยค่าตัวในคาดว่าอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ

ซึ่งปกกล้าวครับเปิดเผยว่าเป็นความท้าทายใหม่ในอาชีพนักฟุตบอลของเขา
ส่วนจักริจเวทพิรมนั้นก็ถือว่ากลับมาจากการปล่อยตัวให้กับชัยนาศยืมตัว
ขณะที่นักเตะย้ายออกไปมีสี่คนครับ
แล้วถ้าชนะได้จะไปรอแข่งขันต่อเลยครับ
ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์
ส่วนวันที่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เป็นโปรแกรมไทยลีกเปิดฤดูกาล
ต้องรอการยืนยันว่าจะเจอกับใครครับ